เพราะว่าแพนด้านี้มันมันเป็นทูตสัมพันธไมตรีตั้งแต่แรกเนาะ
พอเด็กๆเห็นปุ๊บก็เกิดความรัก
ด้วยความน่ารักหน้าตาท่าทาง กิริยาอะไรเนี่ยค่ะ
ก็เด็กก็อยากมาดูเพราะว่าเคยเห็นแต่ในรูปภาพ
แล้วก็วาดภาพระบายสีเนาะ
พอมาเจอตัวจริงแล้วก็ตื่นเต้น

ว่าเนี่ยมีอยู่สองตัวที่เชียงใหม่นะ
แล้วก็มีลูกเขาก็เอากลับเมืองจีนแล้วก็

น้องๆเขาก็เมื่อกี้นั่งดูข้างหน้าเนาะการเสียชีวิต
รู้สึกว่าเสียดายน่ารักแล้วก็มาเจอตัวจริงนี้
ก็ทำให้คิดถึงเอ๊ะทำไมช่องนั้นถึงว่างไป
ก็เลยบอกที่มาที่ไป ครูครับแล้วอย่างกรณีที่มันมีกระแสของชาวจีนที่เขาต้องการอยากจะให้รัฐบาลไทยเนี่ยนำตัวแพนด้ากลับไป
คุณครูว่าถ้าถ้าเกิดนำแพนด้ากลับไปจริงอะคิดว่าความรู้สึกของเด็กๆในประเทศเนี่ยมันจะเป็นจะเป็นยังไง
ใจหายแล้วเราผู้ใหญ่ก็คงเหมือนกับ
ถ้าเอาคืนไปก็เหมือนกับตัด สัมพันธ์
ทำไมตีอะไรเราไปประมาณนั้นเนี่ยค่ะ

ที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ
พอพูดถึงหมีแพนด้าก็นึกถึงประเทศจีนเนาะ
แล้วพอเราเอาเขาเอากลับไปก็เหมือนกับ

ก็เป็นตัวแทนที่สื่อความหมายเนาะ

ที่ได้เห็น เอ่อ ตัวจริง
เจ้าจะเป็นให้ท่องต้องจริง
ที่กล่าวจะเป็นภายใต้อะไร
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน